รอบนี้ไม่ได้จำผิดนะคะแต่ว่ากลัวความผิด
วัยสี่สิบเอ็ดปีเขาขับรถกระบะจอดไว้ที่บริเวณริมคลองปรากฏว่ารถมันไหลตกน้ำ

ทำรถกระบะนายจ้างตกลงไปในคลองคูน้ำ
หนีเลยค่ะ กลัวว่าเหมือนกับจะโดนความผิดแต่ท้ายที่สุดเจ้าตัวก็กลับมา ต้องชดใช้นะ
และนี่คือสภาพที่หัวมันดำดิ่งลงไปในน้ำแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่ที่สองตำบลคลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดค่ะ
ซึ่งก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตัวนำเหมือนกับตัวโซ่ตัวเชือกเนี่ย
ผูกที่บริเวณกระบะเอาไว้ติดกับเสาไฟฟ้าไม่ให้รถมันไหลลงไปนะคะ
เพราะว่าตอนนี้คือสภาพกระบะทั้งห้องเครื่องแล้วก็ตัวเครื่องยนต์ต่างเนี่ย
โอ้โหไหลลงไปในน้ำแบบนี้จมดิ่งอยู่แบบนี้ค่ะพังเสียหายเหมือนกัน
ทีนี้ทราบในเวลาต่อมาว่าคนขับเนี่ยเป็นพนักงานของตัวเหมือนกับเป็นแรงงานต่างด้าว
แรงงานชาวกัมพูชาทราบชื่อคือนายรัตนวัยสี่สิบเอ็ดปี
เขาเหมือนกับทำงานอยู่ที่ห้องเย็นแห่งหนึ่งในพื้นที่คลองใหญ่นั่นแหละค่ะ
วันเกิดเหตุเนี่ยก็ขับรถมาจอดไว้ในที่เกิดเหตุ แล้วก็จอดรถทิ้งไว้ออกไปหาเพื่อน
แต่แล้วจู่โอ้โหเกิดเหตุไม่คาดฝันคือรถเนี่ยมันไหลลงไปในคลอง
แล้วก็ตกลงไปแบบนี้เจ้าตัวก็เอาไม่อยู่แล้วกลัวนายจ้างด่า
กลัวนายจ้างให้รับผิดชอบตัวรถยนต์คันนี้มูลค่าหลายแสนเหมือนกันนะคะ
สุดท้ายเขาก็เออไหนรถก็ตกลงไปแล้วก็ทิ้งไปเลยแล้วกันแล้วก็หลบหนีไปก่อนหน้านี้นะคะ
จนกระทั่งเหมือนกับสอบถามจากเพื่อน ดูซิว่าสอบถามจากเพื่อนของตัวคนขับรถเนี่ย
เพื่อนให้การบอกว่าเหมือนกับจอดรถทิ้งไว้แล้วฝนตกหนักจังหวะที่ฝนตกหนัก
ไม่แน่ใจว่าดึงเบรกไม่อยู่หรือว่ายังไงหรือว่าลืมใส่เกียร์ค้างไว้หรือเปล่า
จนกระทั่งรถมันพุ่งตกลงไปในคลองแบบนี้นะคะแต่ตัวคนขับรถเนี่ยก็คือนายรัตนะเนี่ย
ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจออ่าหลังจากนี้คงจะเหมือนกับตามตัวหน่อย
แล้วก็มาสอบปากคำมาพูดคุยกับนายจ้างซิว่าเขาจะว่ายังไง
เพราะว่ารถเขาก็เสียหายเหมือนกันนะคะ